ตามกันต่อคดีของในเอ็มนะคะซึ่งเป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกของตัวเองนะคะ
วันนี้ตำรวจได้คุมตัวในเอ็มนะคะ
ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ต้องหาฆ่าลูกสาวอายุสองขวบของเขาเอง
ไปตรวจสภาพจิตค่ะนะคะตำรวจเอาตัวไปตรวจสภาพจิต
ซึ่งตรวจแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะมีการนำตัวไปฝากขัง
แล้วในเอ็มเองเนี่ยให้การปฏิเสธนะคะว่าเขาไม่ได้ฆ่าลูกทั้งหมดนะคะ
นี่ค่ะคือบรรยากาศตอนที่ตำรวจสนบางเขนคุมตัวในส่องศักดิ์หรือว่านายเอ็ม
ผู้ต้องหาฆ่าโบกปูนลูกสองขวบที่จังหวัดกำแพงเพชร
อันนี้คือตอนที่พาไปตรวจอาการทางจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
เพราะว่าดูจากประวัติแล้วเขาเคยรักษาอาการทางจิตเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นอายุ สามสิบหก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตอนอายุ สามสิบ
สองครั้งด้วยกันแล้วตอนที่คุมตัวออกมาคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะนักข่าวก็ไปลุมในเอ็มเนี่ยมีสีหน้าเคร่งเครียดค่ะ
ตอนที่ถูกนักข่าวสอบถามถึงตอนที่นางสาวเจนภรรยาคนที่สอง
บอกว่าเขาเป็นคนฆ่าแล้วก็เอาศพลูกชายสี่คน
เป็นคนเอาไปทิ้งคนเดียวทำคนเดียว
รถไปนะคะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศในช่วงเวลานี้นะคะ
ขณะที่ทางผู้กำกับการสอนอบังเขนนำตัวในเอ็มไปตรวจร่างกาย
คือตรวจอาการทางจิตนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวตรวจแล้วก็จะนำไปฝากขังสารอาญา
ที่ถนนรัชดาฐานความผิดร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ส่วนนางสาวเจนภรรยาคนที่สองเนี่ย

เพราะว่ากำลังหาหลักฐานเชื่อมโยง

แต่ว่าเธอถูกนายเอ็มทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขู่
บังคับให้เอาศพไปทิ้ง
ซึ่งตำรวจบอกว่าถ้าดูจากร่างกายของเจนเนี่ย
ก็พบร่องรอยบาดแผลจริงนะคะ
แล้วทั้งคืนที่ผ่านมาก็สอบปากคำในเอ็ม

ภรรยาคนที่สี่แม่ของน้องโมเดลศพล่าสุดเนี่ยค่ะ
แล้วก็นางสาวเจนตำรวจสอบอย่างละเอียดทั้งคืน
สามคนนี้ระหว่างนางสาวจุ๋มถูกคุมขัง
นักข่าวก็บอกว่าเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลย
กอดเข่าแล้วก็นั่งร้องไห้
นะคะนี่สามคนนะคะอยู่กับตำรวจตอนนี้
หลังจากนำตัวในเอ็มไปตรวจสุขภาพจิตค่ะ
ตำรวจก็นำตัวในเอ็มและนางสาวจุ๋มไปฝากขังต่อสารนะคะ
แล้วนี่เป็นภาพตอนที่อยู่บนรถคุมขัง
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ
นายเอ็มเนี่ยบอกว่าอยากขอโทษลูกค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธบอกเขาไม่ได้ฆ่าลูกทั้งหมด
แล้วก็ไม่ได้บังคับภรรยา
นายเอ็มนะคะส่วนนั่งข้างนางจุ๋มก็ก้มหน้าไป
ไม่ตอบคำถามใดนะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศการทำงานของผู้สื่อข่าว

อันนี้คือในเรือนจำเมื่อคืน

สองคนแล้วพอแยกไป
คือเขาก็นั่งอยู่คนเดียวอย่างที่บอกค่ะ
จุ๋มเนี่ยก็นั่งแล้วก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัด
นะคะก่อนอันนี้คือตอนแรกเห็นไหมคะ
เขากุมมือกัน แล้วพอแยกกันเนี่ย ครับ
จุ่มก็เครียดกอดเข่าร้องไห้
เห็นได้ชัดเลยว่ามีอาการเครียดอย่างหนักนะคะ

ครับอันนี้อยู่ในห้องขังที่สอนอใช่ไหม ใช่

ก็หลังจากนี้ก็อยู่บนรถ
แล้วก็ถูกนำตัวไปขออำนาจศาลฝากค้าง
เอ็มเนี่ยก็จะถูกส่งตัวไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ส่วนจุ๋มก็จะถูกนำตัวส่งทันทะสถานหญิงกลางนะคะ
ทีนี้ผลการตรวจอาการทางจิต
หลายคนสนใจว่าตกลงแล้วในเอ็มมีอาการทางจิตจริงหรือเปล่า

แล้วก็ทดสอบด้านจิตวิทยา
ซึ่งในเอ็มเนี่ยอ้างบอกว่าตัวเองหูแว่วมีอาการหลอนนะคะ
ปรากฏว่าผลการทดสอบและการพูดคุย
ตามรายงานคุณหมอบอกว่าในเอ็มนั้นพูดคุยได้ตามปกตินะคุณกาย

คุณหมอบอกไม่มีอาการหลอนอาการหูแว่วก็ไม่มี
แพทย์ประเมินอาการโดยรวมพบว่าเขามีอาการปกติ

เพราะมันมีมันมีจะมีเขาเรียกไงผลต่อคดีมากๆเลยเนาะ

ถ้าเกิดว่าวินิจฉัยว่าเป็นนะครับแต่นี่คือปกติใช่ไหมฮะ
นี่ก็เป็นคำยืนยันจากคุณหมอว่าภูมิกับพาไปตรวจเลย
ในส่วนของคดีคุณผู้ชมที่บอกว่าลูกเสียชีวิตไปห้าคน
เอ็มเนี่ยรับสารภาพว่ามีการก่อเหตุกับลูกในสามคน
แต่ว่าอีกสองคนเนี่ยนายเอ็มบอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนทำ
นะฮะเดี๋ยวดูรายละเอียดหน่อยนะครับรายแรกเนี่ย ชื่อว่าน้องศักดิ์นะครับ
เป็นลูกชายของนายเอ็มกับภรรยาคนที่สองก็คือนางสาวเจนเนี่ย
ซึ่งน้องศักดิ์เสียชีวิตตั้งแต่ปีห้าหกครับสิบปีที่แล้ว
นายเอ็มบอกว่าขออภัยสำหรับความรุนแรงนะคุณผู้ชม
ที่ผมจะอ่านต่อจากนี้ไปต้นไปเนี่ยใช้มือตบตีที่ท้องสองสามครั้งแต่ด้วยความแรงครับน้องยังเด็กมาก
ด้วยความแรงในเด็กชักแล้วก็เสียชีวิตนะครับก็เลยเอาร่างไปทิ้งไว้ที่แถวแถวสวนจตุจักรอันนี้คนแรก
คนที่สองนะครับน้องทีเสียชีวิตหนึ่งปีถัดมาครับปีห้าเจ็ด
เป็นลูกชายที่เกิดกับนางสาวเจนเช่นกัน
นายเอ็มเนี่ยอ้างว่าใช้มือตบตีที่ลำตัวและท้อง
ไม่ต่ำกว่าหกครั้งด้วยความแรงแต่เด็กก็ยังร้องไม่หยุดครับ
จึงนำไปขังเอาไว้ในตู้วางทีวีนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนั้นเอาร่างไปทิ้งแถวเดิมเลยครับแถวจตุจักร ค่ะ
รายสุดท้ายก็คือที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยคือกรณีของน้องโมเดล นะครับ
ซึ่งเป็นลูกสาวที่เกิดขึ้นกับนางสาวจุ๋ม
อันนี้เรานำเสนอไปแล้วที่บอกว่าเอาไปฝังเอาไว้ที่กำแพงเพชรนะครับ
ทีนี้ เด็กที่เสียชีวิตอีกสองคนครับตำรวจเนี่ยขยายผล
ถึงแม้ว่านายเอ็มนั้นจะไม่ได้รับว่าเป็นคนลงมือฆ่าด้วยตัวเอง
คนแรกชื่อน้องธนาเป็นลูกชายของนางสาวเจน
เมียคนที่สองเช่นเดียวกันเสียชีวิตปีห้าเก้าครับ
เสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วยแล้วก็มีแผลจากการเสียดสีกับที่นอนที่บริเวณหัวนะครับ
หลังจากนั้นเอาร่างไปทิ้งเอาไว้ ที่ศาลตายายในพื้นที่สอนอสายไหม
แล้วก็อีกรายคือน้องนัทครับเสียชีวิตปีหกหนึ่ง
เป็นลูกชายที่เกิดกับนางสาวเจนเช่นเดียวกันคือเมียคนที่สองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีรายงานว่านายเอ็มบังคับให้นางสาวเจเนี่ย
เอาผ้าอุดปากคุณผู้ชมฮะจนน้องเกิดอาการชัก
แล้วก็ รุนแรงจริงขออภัยด้วยนะ
แล้วเอาไปขังเอาไว้ในตู้วางทีวีหลังจากนั้นน้องก็ป่วย
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาไปทิ้งเอาไว้แถวเดิมฮะ
ศาลตายายสอนอพื้นที่สอนอสายไหมเช่นเดียวกัน
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอันนี้ที่เขาไปขุดมาเมื่อช่วงบ่ายใช่ไหมนะใช่
ไปตรวจสอบมาเนี่ยนะครับห้าคนที่เสียชีวิต
นายเอ็มรับสารภาพสามอีกสองนั้นบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำ นะฮะ ใช่
แต่ว่าลักษณะก็คืออย่างเคสสุดท้ายเนี่ยที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ
มีการบังคับให้เมียคนที่สองคือคุณเจนเนี่ยทำนะครับ
เดี๋ยวรอในส่วนของการ สอบสวนของทางตำรวจหลังจากนี้นะฮะ
ถ้าเราดูจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้เนี่ย
คือครอบครัวที่สูญเสียมากที่สุดก็คือกับภรรยาคนที่สองเนาะ
ลูกสี่คนแต่ว่าครอบครัวที่เป็นภรรยาคนที่หนึ่งอันนี้คือปลอดภัย
ก็วันนี้ตำรวจสืบสวนนครบาลก็เลยไปที่จังหวัดตรังกับกำแพงเพชรค่ะ
ก็ไปดูแลความปลอดภัยแล้วก็ได้คุยกับภรรยาคนที่หนึ่งของในเอ็มด้วยนะคะ
ชุดสืบสวนนครบานไปที่ตรังและกำแพงเพชรค่ะ
ไปหาข้อมูลแล้วดูแลความปลอดภัยเด็กที่เป็นลูกของนายเอ็มเพิ่มเติม
อย่างที่ตรังเนี่ยค่ะก็ไปสอบปากคำนางสิรินันภรรยาคนแรกของนายเอ็ม
แล้วเขาก็มีลูกอายุ ยี่สิบ ปีนะคะ รวมถึงไปสอบปากคำนางสาวสริญญาภรรยาคนที่สาม
นะคะแล้วก็ลูกชายอายุสิบปีด้วยนะคะส่วนอีกชุดหนึ่งไปที่กำแพงเพชร
ไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติมรวมถึงดูแลความปลอดภัย
ของลูกชายอายุหกเดือนของนายเอ็มกับนางสุนันที่ฝากญาติเลี้ยงเอาไว้นะคะ
ขณะเดียวกันเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนางสิรินัน
ภรรยาคนแรกของนายเอ็มนะคะคือภรรยาคนแรกของนายเอ็มคุณสิรินันเนี่ยบอกโอ้โห
พอรู้ข่าวก็ตกใจนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือแล้วเล่าให้เราฟังบอกว่าอดีตสามีเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจตัวเอง
เวลาโมโหชอบเสียงดังก็จริงนะแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำร้ายใคร ครับ
โดยส่วนตัวบอกยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าเอ็มจะฆ่าลูกในไส้ที่เกิดกับเมียใหม่ถึงห้าคน
ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยอดีตสามีก็มีสติดีแล้วก็ไม่เคยเห็นว่าเป็นคนไม่ชอบเสียงเด็กร้องจนถึงขั้นที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
เขาบอกเอ็มไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นนะคะแล้วเธอก็ย้อนเล่าให้ฟังบอกยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็คบกันได้ประมาณเจ็ดเดือนก็ตัดสินใจอยู่กินด้วยกัน
แล้วก็ย้ายจากตรังไปที่พังงาพอเธอตั้งท้องลูกชายคนโตนายเอ็มก็ไปบวชเป็นพระอะค่ะทีนี้พอเธอคลอดลูกออกมาแล้วนายเอ็มก็มาเยี่ยมลูกเยี่ยมทั้งๆที่พระเหลืองนั่นแหละก็มาเยี่ยมตั้งแต่ในตอนที่เป็นพระเลย

เพราะว่าเธอบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งคือนายเอ็มเนี่ยไม่ค่อยทำมาหากินนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นมองว่าถ้าหากนายเอ็มก่อเหตุจริง
ก็อาจจะเป็นเพราะความเครียดที่มีลูกหลายคนแล้วเลี้ยงไม่ไหว
อันนี้คือความคิดเห็นของภรรยาคนแรกนะคะ

อารมณ์ร้อนนิดนึง อย่างเช่นแบบทำอะไรยังไงให้เขาแบบ นิดนึง ไม่พูดอะไรไม่เข้าหูอะไรแบบเนี้ยเอา เอาตามอารมณ์เขาอะไรแบบเนี้ย เออ เอาตามใจเขาอะไรแบบเนี้ย ไม่ไม่ เขาด่า เขาด่าเราไหมครับ ไม่หยาบ เคยทำร้ายร่างกายพี่ไหม อืม ไม่ค่ะ ตอนอยู่ด้วยกันไม่ค่ะ ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมครับ พื้นเพบ้านเกิดของทางนายเอ็มนั้นอยู่ที่จังหวัดตรังนะ ค่ะ
คือทางทีมข่าวก็พยายามไปตามหาพ่อแม่ครับ
คืออย่างนี้พอทางผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับ
ก็ต้องไปย้อนดูว่าโตมายังไงพูดอย่างนั้นเถ

ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปที่บ้านนะครับ
บ้านของนายเอ็มอยู่ที่ห้วยยอดที่ตรังนะฮะอำเภอห้วยยอด
แต่ว่าไม่เจอใครครับสอบถามเนี่ยปรากฏว่าโอเคนายจารึกซึ่งเป็นพ่อของนายเอ็มเนี่ยนะครับ
ย้ายไปอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยทางทีมข่าวก็ไปเจอกับแม่เลี้ยงของนายเอ็มนะครับ
สอบถามเนี่ยทราบว่านายจารึกถูกเชิญตัวไปสอบปากคำที่สภห้วยยอดครับ
ตั้งแต่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็กลับมาเล่าเรื่องพฤติกรรมของลูกชายเขาให้ฟังเนี่ยโอ้โห
ทางแม่เลี้ยงได้ยินก็ตกใจนะฮะแต่ก็คิดว่ายังไงก็ไม่เกี่ยวข้องกับเธอ
เพราะว่าเธอไม่เคยเห็นหน้านะไม่เคยรู้จักนายเอ็มไม่เคยเห็นหน้า
โดยเธอบอกว่าตั้งแต่พ่อแม่ของเอ็มเนี่ยแยกทางกันปู่กับย่าครับ
ก็เอาเอ็มไปเลี้ยงตั้งแต่เด็กพ่อของเอ็มก็ไม่ได้สนิท
และแทบไม่เคยเห็นหน้าหลานเพราะเอ็มเนี่ย ไม่เคยมาหาที่บ้าน
แต่เธอนั้นเคยได้ยินเสียงนายจารึกเนี่ยนะครับคือพ่อของเอ็มนะ
กับตัวของเอ็มเนี่ยทะเลาะกันทางโทรศัพท์สักประมาณสามปีที่แล้ว
ตอนนั้นไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรแต่เท่าที่เธอทราบ
คือเอ็มเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวคืออยากได้สมบัติพ่อแต่พ่อไม่ให้
จนขาดการติดต่อกันมานานกว่าสิบปี
สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับว่าพ่อลูกคู่นี้เนี่ย
ตัดขาดจากกันไปแล้วนะครับไปฟังเสียงหน่อยฮะ
ไม่คนไม่เกเรกล้าลูกเลย เออ เออเดี๋ยวมามันยังหลักลูกเอ้ยนะ ค่ะ เรามาเคยได้ยินปีจะดึกแกแกเล่งนะ จริงมันไม่หัว เออ แกว่ามันว่ามึงไม่ได้ตายดีระวังแต่มึงได้ตายโอ้ง เออกับลูกมันนะ คือ แจงจริง คือมันตัดเร็วมันตัดโกตัดลูกกันนะ นานเลยนี่ เดี๋ยวไม่เคยพบกันนะ ค่ะ แกแกแจงจริงไหม ได้ยินเลยคือแกแดงเจ้าว่ะ ได้ปีเลยเดี๋ยว ไอ้นั่นเรื่อง

สัญญาณของของของมนุษย์เนี่ยนะผมว่าสัตว์ยังรักลูกเลยนะ
อย่างรัดลูกอันนี้ผมว่ามัน
มันเป็นไปไม่ได้ ตอนเด็กเนี่ยเขา
พฤติกรรมไม่ชอบเด็กหรือเปล่าพ่อ ก็รู้สึกเขาเคยเคยพูดว่าถ้าเด็กได้ได้
ได้ยินเด็กร้องวันนี้เขาใจมันพุ่มพวนอะไร
แบบว่าต้องการอย่างนี้เลยอันนั้นนะ อ๋อ เขาจะเด็กร้องไม่ได้อะไรเด็ก
ร้องไม่ได้ ทนเสียงเด็กไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้ยังเด็กตอนอายุสิบสอง
ย้ำอีกครั้งหนึ่งคนนี้เป็นพ่อของนายเอ็มนะครับบอกว่าค่ะ
บอกให้เขาช่วยเกลี้ยกล่อมหน่อย บอกให้เกลี้ยกล่อมลูกชาย
ถ้าทำผิดจริงก็รับสารภาพนะครับแล้วก็ไปรับกรรมที่ก่อเอาไว้
ส่วนตัวเนี่ยไม่แปลกใจที่ลูกจะถูกจับแต่ที่แปลกใจ

นะครับเนี่ย นะครับกล้าฆ่าลูกลูกแท้ๆแล้วก็บอกด้วยว่า ตอนที่นายเอ็มนั้นอายุสักประมาณสิบห้าปีครับ
เอ็มเนี่ยบอกว่าเขามีอาการแพ้เสียงเด็กอันนี้ข้อมูลนี้น่า สนใจนะ ที่ทางคุณพ่อบอกเนี่ยนะฮะ อืมอืม อืมค่ะ
เสียงเด็กคือถ้าได้ยินเสียงเด็กร้องปุ๊บเนี่ยจะคุมตัวเองไม่ได้คอนโทรตัวเองไม่ได้
แต่ก็ไม่เชื่อว่าไอ้การควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยสุดท้ายมันจะมาลงเอยด้วยการก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ซึ่งมันโอ้โหห้าคนนะครับตามข่าวสารภาพมาแล้วสามนะขณะที่มีน้องชายของนายเอ็มบอกว่า
เขาเคยทะเลาะกับเอ็มตอนอายุสิบห้าเอ็มเนี่ยถือมีดไล่ฟันแล้วก็ด่าพ่อกับแม่
ซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยก็เลยไล่เอ็มออกจากบ้านหลังจากนั้นก็เลยไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย นะครับ
โอ้โหตัวละครก็หลังจากที่ทีมข่าวนะลงพื้นที่นะฮะคือภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ
คุยกับครอบครัวพอเห็นพื้นหลังแล้วก็น่าจะเชื่อมโยงอะไรได้บางอย่างนะครับ
เพราะว่าวันนี้ถ้าไปคุยกับนักอาชญาวิทยาเนี่ยก็พูดถึงเรื่องมูลเหตุที่ทำให้วันนี้เนี่ย
เขาอาจจะทำให้ก่อเหตุได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างนักอาชญาวิทยานะคะ
ท่านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูลผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะ
อาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
บอกว่าคนที่เป็นพ่อแท้แล้วทำกับลูกตัวเองได้ขนาดนี้เนี่ย
ก็โดยส่วนตัวมองได้สองประเด็นก็คือสภาพของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งอาจจะต้องมองกลับไปดูเรื่องการเลี้ยงดู
เหมือนผู้สื่อข่าวเราไปคุยกับครอบครัวเขา
ช่วงตอนเด็กการเติบโตทางสังคมนะคะ
ว่าคือข้อมูลทางวิชาการเนี่ยอาจารย์บอกว่า
ถ้าเด็กถูกกระทำตั้งแต่วัยเด็กซ้ำกัน

เวลาโตเป็นผู้ใหญ่ก็มีแนวโน้มว่าจะรุนแรง
มีการกระทำรุนแรงในครอบครัว
หรืออีกประเด็นนึงก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ
คือถ้ามีเพื่อนคนรอบข้าง
แล้วมีการใช้สารเสพติดดื่มแอลกอฮอล์
หรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีความรุนแรง
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้ก่อเหตุขึ้นนะคะ
ส่วนที่เขาอ้างว่ากินยาจิตเวท

อันนี้ก็เขาก็บอกว่าต้องให้หมอเป็นคนประเมินนะคะ
จะเชื่อตามคำอ้างผู้ต้องหาไม่ได้
เพราะว่าอาจจะใช้ช่องว่างตรงนี้
ทำให้ตัวเองไม่ได้รับโทษค่ะ

อันนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่น่ามีความผิดปกติทางจิตนะ
ผู้ต้องหาอาจจะรู้ช่องของกฎหมาย
ว่าถ้าบอกว่าตัวเองเนี่ยมีสภาพจิตไม่ปกติ
ก็จะเข้าข้อกฎหมายคือกระทำความผิด
ในขณะที่จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ

และสำหรับการก่อเหตุของในเอ็มเนี่ย
คือหลายคนก็บอกอย่างนี้ถือว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้ไหม
พอก่อเหตุซ้ำๆอาจารย์บอกว่า
อันนี้ยังไม่อยู่ในลักษณะฆาตกรต่อเนื่อง
เพราะว่ากระทำกับเฉพาะเหยื่อในครอบครัว

การก่อเหตุรุนแรงในครอบครัวที่มีพฤติกรรมซ้ำ
แล้วก็ต่อเนื่องโดยขาดสำนึกผิดชอบชั่วดี

คือเรียกว่าทำไปโดยขาดสามัญสำนึกมากกว่า

เพิ่งทราบเลยนะนะครับเพิ่งทราบพร้อมกันนี่แหละว่า
โอเคเป็นการกระทำความรุนแรงกับคนในครอบครัว
เพราะปกติฆาตกรต่อเนื่อง
ที่เราเห็นเคสอื่นเนี่ยคือไปก่อเหตุกับคนอื่นใช่ไหม?